มาดูเรื่องราวของพ่อกับลูกกันหน่อยนะคะคุณพ่ออยู่กับลูกสาวเป็นยังไงล่ะ
อาจจะต้องห่วงลูกสาวหรืออาจจะต้องทำหน้าที่ดูแลแทนคุณแม่
อย่างเช่นเรื่องของการมัดผมให้ลูก
พวกพ่อนี่ไม่ค่อยถนัดถูกไหมเออแต่คุณพ่อบ้านนี้
คุณผู้ชมเขามีเทคนิคมีเคล็ดลับในการมัดผมอย่างไร
ให้สุดปังและสะดวกที่สุดไปดูค่ะ
เฮ้ยมัน เป็นไปได้
นี่คือนวัตกรรมที่ยอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่เคยเห็นมา
สำหรับพ่อบ้านอะนั่นน่ะสิคะ การมัดผมผมยาวมันมีปัญหาเรื่องของไรผมใช่ไหม
ทำไมคุณลูกผมคุณมีลูกเหรอ?
ไม่มีแต่เพื่อนผมเล่าให้ฟังเวลาจะรวบผมเนี่ยมันจะมันจะทะลุออกมือ

ถ้าเด็กปล่อยผมกระเซอะกระเซิงมันก็อาจจะเป็นอุปสรรคต่อการเล่นการเรียนรู้ของเขา
ร้อนด้วยต้องรวบผมให้เรียบร้อยทีนี้การจะมารวบผมเนี่ยโอ้ยมันยากนะ
ข้างล่างข้างบนบางทีเก็บข้างซ้ายเอาข้างขวาข้างขวาหลุดอย่างนี้

คุณพ่อก็เลยใช้นวัตกรรมเครื่องดูดฝุ่น
เอายางรัดที่ตรงส่วนของที่มันดูดใช่ไหมคะ
แล้วก็ดูดไปเลยค่ะดูดเส้นผมเหมือนดูดฝุ่นนะคะ
กินผมหมดแล้วก็ปล่อยยาง
เข้าไปเสร็จแล้วค่ะ

คุณลองไปทำถ้าเกิดได้มีโอกาส
อยากรู้ว่าเขาจะมีความสุขหรือเขาจะด่า
นี่เป็นการเป่าผมไปในตัวด้วยนะ
ถ้ามีโอกาสหรือฝึกกับคุณแม่ก่อนก็ได้

ไม่น่าถามไม่ได้ทำหยอกกันนะคะ